คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เป็นเหตุการณ์ยิงกันภายในบ่อนย่านพระรามสาม
ที่สำคัญมีผู้เสียชีวิตสี่รายภายในบ่อน
แล้วก็มีตำรวจเสียชีวิตอยู่ในนั้นด้วย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่เปิดเป็นบ่อนแห่งนี้
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าตำรวจก็ยังคงทำหน้าที่อยู่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ในการเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็คือบ่อนพระรามสามซอยหกสิบหก
เป็นอาคารพาณิชย์ตึกแถวสี่ชั้นสิบคูหา
ตั้งแต่ชั้นสองไปจนถึงชั้นสี่เปิดเป็นห้องเช่าพัก

โดยอยู่อาศัยมีทางขึ้นอาคารสองด้าน
คือด้านข้างด้านข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา
อันนั้นเป็นส่วนของที่พักอาศัยก็ว่ากันไป
แต่ชั้นล่างนี่แหละฮะชั้นหนึ่งของอาคารแล้วครับ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุถูกดัดแปลง
แล้วก็คุณสิบคูหาทุบเชื่อมกัน
คุณก็คิดภาพดูว่ามันจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่แค่ไหน
ตั้งสิบคูหานะคะข้างล่างนี่เป็นโถงกว้างเลย
มันใหญ่มากนะครับและเปิดเป็นบ่อนการพนันของเฮียตี้
มีประตูใหญ่เข้าด้านหน้าหนึ่งประตู
แล้วก็ประตูลับด้านข้างอาคารด้านซ้ายอีกหนึ่งประตู
ด้านขวาก็มีประตูลับอีกหนึ่งประตู
ที่ประตูหลักเนี่ยนะฮะประตูหลักสีน้ำเงินนี้
มีรูเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อส่องออกมาดูจากภายใน
ว่าข้างนอกมีใครมาหรือเปล่า
หรือว่ามีลูกค้าจริงหรือเปล่าที่จะเข้าบ่อนอะไรนะฮะ
ส่วนตัวอาคารมีกล้องวงจรปิดติดตั้งโดยรอบไม่ต่ำกว่าสิบตัวครับ

น่าจะเพิ่งนำมาติดตั้งหรือใช้งานได้ไม่นานนะครับ

เพราะตำรวจเขาปิดกั้นพื้นที่เพื่อให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปทำงานอยู่นะครับ
ชาวบ้านโดยรอบไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลกับนักข่าวหรอกคุณ
เพียงว่าไม่รู้ไม่ได้ยินไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบ่อนทั้งสิ้นเลยนะครับ
เหตุยิงสนั่นบ่อนเมืองกรุงครั้งนี้นะฮะ
ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยนะครับ
มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสี่รายเป็นชายสองรายแล้วก็เป็นหญิงสองรายนะฮะ
แต่นี่ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าทางบชนเนี่ย
เขาจะมีการแถลงออกมาว่าตกลงแล้วผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายเนี่ย
จะเป็นชายสามหญิงหนึ่งหรือจะเป็นชายสองหญิงสอง
รอสักนิดหนึ่งรอความชัดเจนจากทางการแถลงนะฮะ
เขาบอกทั้งหมดเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นของห้องโถงชั้นล่าง

หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่น่าสนใจก็คือเป็นตำรวจฮะ
ชื่อพันธ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ
สารวัตรสอบสวนสนสแหมดำหรือว่าสารวัตรแม็กซ์
เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นหกสิบห้า
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
อกจากนี้นะครับยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
ศพชายรายแรกนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ

ซึ่งตรงนี้เป็นประตูลับในการเข้าออกบ่อน
มาของมุมห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งพบศพอีกศพหนึ่งเสียชีวิตอยู่
แล้วก็ถัดมาด้านซ้ายมือของศพนี้ก็จะเป็นศพที่สองนะครับ
ที่มันอยู่ติดกันรวมแล้วตอนนี้สามศพแล้วนะ
ส่วนศพของสารวัตรแม็กซ์เสียชีวิตอยู่หน้าเคาน์เตอร์
ฝั่งทางเข้าประตูกระจกของห้องที่มีจอทีวีจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ขณะที่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบก
ทำไมรองโฆษกองทัพบกต้องออกมาให้ข้อมูลด้วย
ตอนแรกมันมีข่าวออกมาไงว่านอกจากตำรวจที่เสียชีวิตอะ
มีทหารทหารเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ตำรวจทหารแล้วก็มีทหารเสียชีวิตด้วยนะ
ตอนแรกอะ เนี่ยนะฮะรองโฆษกกองทัพบกก็ต้องออกมาชี้แจง
ชี้ชัดว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดในบ่อนครั้งนี้เนี่ย
ไม่มีทหารเสียชีวิตและไม่มีทหารเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับเรื่องของบ่อนการพนันนะครับ คุณผู้ชมฮะใช่ค่ะ
จำนายยุทธพงศ์จรัสเถียรสสมหาสารคามพักเพื่อไทยได้ไหมครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเคยเป็นคนเปิดเผยกลางสภาต่อหน้านายกเลยนะ
ว่าเขาไปพบบ่อนย่านศรีลมย่านธนิยะนะฮะ
แล้วก็เมียเฮียตี้เป็นเจ้าของบ่อน
นั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตที่มีการตรวจสอบและทางรัฐบาลก็ชี้แจงอะไรไปเนี่ยนะฮะ
ก็คุณยุทธพงศ์ก็ถูกสัมภาษณ์อีกครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงเหตุการณ์กราดยิงสนั่นบ่อนการพนัน
ใจกลางกรุงย่านพระรามสามจนมีผู้เสียชีวิตสี่ศพบอกว่า
เรื่องของการเปิดบ่อนการพนันใจกลางกรุงเนี่ย
ผมเองเคยออกมาเปิดเผยข้อมูลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอย่างที่บอกไป
ในสภาเปิดเผยต่อหน้านายกแต่นายกและตำรวจออกมาปฏิเสธ
ว่าไม่มีบ่อนการพนันเปิดในกรุงเทพมหานคร
แล้วทีนี้เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยเกิดเหตุยิงสนั่นกันนะครับ
ที่ผ่านมาถึงตอนนี้ก็เกิดเหตุยิงสนั่นซึ่งเจ้าของบ่อนศรีลมซอยธนิยะ
ที่ผมเคยแฉออกมาก็ชื่อเฮียตี้จำได้ใช่ไหม
และบ่อนพระรามสามนี้เจ้าของบ่อนก็คือคนเดียวกัน
คือเฮียตี้นี่แหละบ่อนนี้มันเป็นบ่อนอันดับหนึ่งในกรุงเทพเลยนะ
นักพนันจะรู้จักกันอย่างดีหากย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
หลังจากที่ผมออกมาเปิดเผยข้อมูลบ่อนของเฮียตี้
เขาก็ย้ายหนีขนของหนีจนไม่เหลือร่องลอยหลักฐานเอาไว้
กลายเป็นว่าที่ผมพูดเนี่ยโอ้ไม่มีใครเชื่อ
แล้วเป็นไงล่ะแล้วตอนนี้เขาคงย้ายหนีแล้วมาเปิดบ่อนอีกหลายบ่อน
โดยเฉพาะที่พระรามสามแห่งนี้ด้วยนะครับ
ตอนนั้นนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ก็พบว่ามีบ่อนการพนันเปิดอยู่ใจกลางกรุงจริงนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นนะฮะทางนายยุทธพงศ์เนี่ย
ก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปเกี่ยวข้อง
และมีผลประโยชน์กับบ่อนการพนันนะครับ
ทั้งนี้ได้หาบรือกับประธานวิบฝ่ายค้าน
เพื่อขอตั้งกระทู้ถามสดนายกรมตรีกับเรื่องของบ่อนการพนัน
ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกนะครับ
คุณผู้ชมครับในส่วนของตำรวจนครบาน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับคือพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา

ใช่คือเขาประชุมกันตั้งแต่ตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง
แล้วทีนี้เราก็คิดว่าจะมีการแถลงเลยหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีรายงานเข้ามานะคะ
เพราะว่าทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกบอกว่า
พอไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้ว
พบปืนสั้นหนึ่งกระบอก
พบกระสุนปืนแล้วก็เจอปลอกอีกสิบสี่ปลอก
ทีนี้เรื่องของผู้เสียชีวิตเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่า
ตอนแรกออกมาเป็นชายสองหญิงสอง
แล้วคุณสืบสกุลบอกว่าต้องรอฟังแถลงอีกทีนึงถูกไหม

ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยสี่คน
ยอดเนี่ยใช่เป็นผู้หญิงหนึ่งคน

แล้วตอนนี้รู้ชื่อผู้เสียชีวิตแล้วสามคน
อีกคนนึงที่เสียชีวิตอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็สอบสวนพยาน
ทราบว่าผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ยก็คือชายผู้ที่ก่อเหตุ
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นตำรวจก็คือ พลตำรวจตรี
วัฒเศษสำเนียงประเสริฐหรือว่าเป็นสารวัตรสอบสวน
สนสแหมดำนั่นเองนะคะ ครับเป็นพันตำรวจตรีใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ผู้เสียชีวิตอีกสองคน
เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุและทั้งหมดเนี่ย
เดินทางเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะเล่นพนัน
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะ บอกว่าตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ครับแล้วไปทำอะไรฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะอันนี้คือยังเป็นคำถามอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีข้อมูลจากทางผู้บังคับบัญชา
ของตำรวจนายที่เสียชีวิตซึ่งคนที่ก่อเหตุยิงผู้ชาย
ที่ไปก่อเหตุยิงตำรวจเนี่ยตอนเนี้ยคนก่อเหตุคนนั้นเนี่ย
เขายังหลบหนีอยู่ซึ่งเขาก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอโต๊ะที่ใช้เล่นพนันเนี่ยหนึ่งตัว แล้วก็ปรากฏว่า ครับ
ตอนแรกเรารายงานข่าวไงว่ามีกล้องวงจรปิดตอนนี้เนี่ย
ล่าสุดออกมาบอกว่าไม่พบว่ามีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็คือพลตำรวจตรีโชคชัยงามวง
บอกว่าจากการสอบถามผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ทราบว่าตำรวจที่เสียชีวิตชอบเล่นการพนันแต่ไม่ทราบว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าไปทำอะไร
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวแต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไร
เพราะว่าเรื่องการทำการทำงานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยรวมถึงหาข้อมูลของบ่อนพนัน
ถ้าเกิดสืบสวนว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะว่าต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันเองแต่อย่างใดนะคะ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ลงพื้นที่ในการเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่กล้าให้ข่าวมากบอกว่ารู้ดีว่ามีบ่อนแต่พูดอะไรไม่ได้มากนะครับ
ดังนั้นเราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่นะฮะจากผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียรายงานมาจากซอยพระรามสามจุดเกิดเหตุนะครับเชิญครับ
ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่แฟลต์สีเหลืองด้านหลังของผมเนี่ยที่เปิดเป็นบ่อนการพนันนะครับ
อยู่ภายในซอยพระรามสาม หกสิบหก ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นประตูสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นประตูด้านข้างนะครับ จุดนี้เป็นจุดหลัก
เป็นประตูที่นักพนันทุกคนจะต้องใช้เดินเข้าเดินออกเพื่อเข้าไปสู่ห้องโถงในการเล่นการพนันนะครับ
และจุดนี้เนี่ยมันจะมีช่องประตูเล็กอยู่ที่บริเวณตรงกลางของประตูสีน้ำเงินนะครับ
ผมได้มีการไปส่องดูเนี่ยจะพบว่าข้างในเนี่ยจะมีกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะครับที่กั้นเอาไว้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องโถงที่มีการเล่นการพนัน
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้มีการเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อมาตรวจหาวิถีกระสุนแล้วก็เก็บร่องรอยพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
อย่างที่ผมได้บอกนะครับก็คือทางพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากกองพิสูจน์หลักฐานกลางได้เดินทางมาตรวจสอบแฟลตสี่ชั้นที่นี่นะครับซึ่งเปิดเป็นบ่อนการพนันอยู่ที่ชั้นล่าง
ส่วนที่บริเวณชั้นสองถึงชั้นสี่เปิดเป็นที่พักอาศัยของชาวบ้านนะครับ โดยการเข้าไปตรวจสอบนั้นเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้คนอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดินผ่านประตูเข้าไปนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นั้นก็ต้องการที่จะตรวจหาร่องรอยวิถีกระสุนและรวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับรอยนิ้วมือแฝง
แต่เนื่องจากคนในบ่อนเมื่อคืนนี้มีจำนวนเยอะนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการกังวลว่าอาจจะไม่สามารถใช้รอยนิ้วมือแฝงระบุตัวตนได้ และก็ต้องไปหาพยานหลักฐานอื่นๆจากกล้องวงจรปิด
แต่ก็อย่างว่าครับกล้องวงจรปิดนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะบางจุดนั้นก็มีการถอดออกไปแล้วโดยจุดที่ต้องหานั้นก็เพื่อที่จะหาว่าเมื่อคืนมีการขนย้ายอุปกรณ์การเล่นการพนันออกนอกพื้นที่จริงหรือไม่
นอกจากนี้ครับ สำหรับบรรยากาศที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผมมาสังเกตนะครับก็เห็นว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆแต่เท่าที่สังเกตได้ครับก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าจะมีชายนิรนามครับทั้งเดินและก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยวนเวียนมาดูความเคลื่อนไหวของบ่อนนี้ตลอดเวลา
นอกจากนี้ผมได้ไปสำรวจบริเวณโดยรอบนะครับก่อนจะพบว่าบ่อนแห่งนี้มีทางเข้าออกทั้งหมดสามจุดโดยจุดที่ผมยืนเนี่ยจะเป็นจุดประตูหลักอยู่ด้านข้างอย่างที่บอกครับคือนักพนันจะต้องจอดรถและก็เดินเข้าออกเพียงประตูนี้เท่านั้นแต่หากเป็นนักพนันที่เคยมาที่นี่จะรู้ดีว่ายังคงมีประตูทางลับอีกสองจุดที่อยู่ทางด้านหน้าและด้านหลังของตึก

ลับเนี่ยมีรอยเลือดหยดเป็นทางก่อนที่รอยเลือดจะหายไปบริเวณตรงท้ายบ่อน
แต่ก็มีข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าคนก่อเหตุได้วิ่งหนีไปทางซอกตึกของชาวบ้าน
ก่อนที่จะทะลุไปลานจอดรถของซาวน่าแห่งหนึ่ง
ที่เป็นพื้นที่สำหรับจอดรถประมาณสองไร่ เบาะแสคดีนี้นะครับ
มีรายงานว่าเจ้าของบ่อนรายล่าสุดมีชื่อว่าเฮียตี
และก่อนเกิดเหตุมีหนุ่มชาวจีนนำอาวุธปืนมาข่มขู่เพื่อทวงเงินคืน เนื่องจากโดนโกงเงินไป
ช่วงขณะที่ชาวจีนเอาปืนมาขู่ทางพันธุ์ตำรวจตรี
วัฒเศษจึงเข้ามาเจรจาแต่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็ก่อเหตุยิงกันขึ้นครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ก็คือต้องอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่จะมีการออกมาให้ข้อมูลว่าที่นี่สรุปแล้ว
จะยืนยันหรือไม่ว่าที่นี่เปิดเป็นบ่อนจริงตามกระแสข่าว
เพราะตอนนี้เองมีแต่กระแสข่าวของสื่อและสังคมที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่นั้นยังคงไม่เปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้

แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะคะยืนยันว่ายศตำรวจที่เสียชีวิตสารวัตรแม็กซ์เนี่ยนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐนะคะ ครับ